เปอร์สตาร์ของเราน้องยายาอุรัสยาก็ออกงานเช่นเดียวกันค่ะ
ออกงานทีก็เลยต้องอัปเดตกันหลายเรื่องกันหน่อยนะคะ
ซึ่งอย่างที่ทราบก่อนหน้านี้น้องยายาติดโควิดค่ะ
น้องก็เล่าให้ฟังว่าโอ๊ยหนูก็ต้องแบบว่ากักตัวตามมาตรการนี่แหละค่ะนะคะ

แล้วก็ตอนที่ติดโควิดตรงกับวันเกิดด้วยค่ะ

แล้วก็เป่าเค้กกันผ่านกระจกแบบนี้นี่แหละค่ะ
แถมที่สำคัญค่ะได้กำลังใจดีจากพี่ณเดชน์นะคะ
เขามาเยี่ยมแบบผ่านหน้าต่างอะนี่
เดี๋ยวให้ดูภาพหนึ่งที่เมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วเนาะ
คือเจ้าตัวเนี่ยค่ะบอกว่าปลื้มมากนี่ภาพนี้เลย

อวยพรวันเกิดพร้อมแคปชั่นแบบหวานมากจริงค่ะ
ได้จากณเดชน์นะคะว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
นั่นคืออะไรรู้ไหมคะ ได้ทองค่ะ ทองมันแพงคุณผู้ชม อะไรคะ

เอาเค้กมาไว้อยู่แล้ว
แม่ร้องแล้วย่าเป่าข้างบนคนเดียว
ถูห้องทำเตียงล้างจานอ่านบท

หนูแบบเวอร์

ซื้อทองให้หนู อ๋อเหรอซื้อเรากี่บาทสิบบาทไหม

เซอร์ไพรส์ค่ะใครจะไปคิดว่า

เขาบอกอะไรไหมคะ
บอกว่าทองกำลังขึ้นเก็บไว้เถอะ ไหม
ซื้อให้ซ้อมแบบเป็นสินสอด การลงทุนนะคะให้ ดีกว่าให้เงินนะ
ให้ทองไปมันสร้างมูลค่าเพิ่มได้
ที่สำคัญเป็นทองแท่งด้วยนะแบบนี้นะเออมูลค่าเยอะนะคะ